ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่แก้งสนามนางจังหวัดนครราชศรีมา ค่ะ
นี่ถูกพังบ้านกันอีกแล้วข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน
แต่คราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของแม่กับลูก แม่เนี่ยไลฟ์ร้องห่มร้องไห้บอกโอ้โหลูกสาวเนี่ยไปอยู่เมืองนอกนะ ค่ะ
ได้สามีเป็นชาวต่างชาติแต่ไม่อยากให้แม่อยู่ที่บ้านหลังนี้
ถึงขั้นสั่งคนเนี่ยมาลื้อทำลายข้าวของในบ้านแล้วก็ไล่แม่ออกจากบ้านด้วยนะครับ

ได้ ฉันก็จะย้ายออกจากบ้านเขานั่นแหละ ตอนนี้ฉันอวยบ่มีทางไป

ไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้แล้ว
ฉันต้องการแค่กำลังใจ ยามฉันทุกข์มาบ่มีใคร

นะแล้วก็ไลฟ์ให้ดูสภาพบ้าน
ภาษาของเครื่องใช้กระจัดกระจายที
ลูกสาวเนี่ยไม่อยากให้แม่อยู่บ้านหลังนี้

เหตุการณ์นี้บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอแก้งสนามนาง

เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันแต่ละฝ่ายว่าอย่างไรนะครับ
ส่วนคนโพสต์คลิปเนี่ยเป็นน้องชาย
ของลูกสาวที่คุณแม่เขาพูดถึง

เป็นน้องต่างบีดาก็เป็นลูกของแม่เหมือนกันแต่ว่าพ่อคนละพ่อกันนะครับ
คือเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์นะครับแล้วบอกลักษณะเหมือนกับขอคำแนะนำ
บอกว่าขอคำปรึกษาหน่อยครับลูกแท้ไล่แม่ออกจากบ้านแล้วทุบบ้านทิ้ง
เหตุผลอ้างว่าทะเลาะกับน้องต่างพ่อ ไม่ต้องการให้แม่มีสามีใหม่
คิดว่ามันเกี่ยวกันไหมนี่ฮะแล้วก็ให้ข้อมูลว่าบ้านเนี่ยนะ
บ้านกับที่ดินเนี่ยที่ซื้อเนี่ยเป็นชื่อของแม่
แต่เงินที่สร้างบ้านเนี่ยเป็นเงินของพี่สาว เอาเป็นว่าตอนนี้พี่สาวเขามองว่า ค่ะ
เขาสร้างบ้านเขาไม่อยากให้แม่เนี่ยอยู่บ้านแต่ความจริงตอนที่ซื้อเนี่ย
ที่ดงที่ดินที่ซื้อเนี่ยมันเป็นชื่อของแม่สาเหตุคือน้องชายเขาอ้างว่า
ที่นครราชศรีมานี่ฮะ เอาคุยกับทางแม่ก่อนนะแม่นี่ชื่อคุณชมพู่คุณแม่ชมพู่
อายุห้าสิบสามนะครับ เธอบอกว่า ก็ บ้านหลังนี้ต้องมาอยู่ห่างจากบ้าน
หลังเกิดเหตุไปสักห้าร้อยเมตรนะครับ คนที่ไล่เธอออกจากบ้าน
คือลูกสาวอายุสามสิบเอ็ดปีชื่อทัศนีเป็นลูกสาวคนโตซึ่งตอนนี้เนี่ยลูก
สามีสามีเป็นชาวต่างชาติปกติจะอยู่กับสามีชาวต่างชาติที่
เยอรมัน สาเหตุที่เกิดขึ้นลูกสาวคนโตกับลูกชายคนเล็กซึ่ง
เป็นลูกคนละพ่อไม่ค่อยถูกกัน ทีนี้พอลูกสาวเขากลับมาจาก
ต่างประเทศเนี่ยเขาอยากให้เธอเนี่ยโอนบ้านกับที่ดินให้ก็
เกิดการไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะด้วยความน้อยใจ คุณชมพู่
บอกว่าเธอก็ไปโพสต์ตามคลิปที่ปรากฏอะหลังจากที่มีเรื่อง
มีราวกันแล้วก็ถูกพังนู่นนี่นั่นสุดท้ายถึงขั้นต้องไปลง
บันทึกประจำวันที่สพแก้งสนามนาง อ่าเดี๋ยวฟังเธอแล้วกัน
นะฮะ
ประมาณเดือนกว่าเขาโทรมาแม่ฉันก็คุยกับแม่ได้ดีเด้อ ก็เลย
ว่าที่คุยอะไรก็เลยว่าแต่นี่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันค่ะตอนแรกฉัน
อยากได้ที่หน้าบ้านบ้านตรงที่บ้านน่ะแม่เอาไปเลยฉัน
ให้แม่อยู่แม่อยากอยู่แม่ก็อยู่ไปโลดอยู่ไปเลยฉัน
บ่ได้ว่าแต่ว่าอันตรงหน้าบ้านนี่แม่ให้ฉันซะ เออยังกันนั่ง
ก็ได้ฉันก็เลยไปโอนที่น่ะพี่สาวบอกว่ามึงที่ให้
มันตรงไหน มันบอกว่ามันจะเอาตรงที่มีบ้านดิ มันจะ
ให้มันตรงหน้าบ้านเพราะว่ามันช่างน้องอยู่แล้วว่าน้อง
คนละพ่อค่ะ แล้วตั้งแต่ตอนสร้างบ้านแล้วบ้านเป็นชื่อของ
ใครตอนนี้ อืม ก็ชื่อของของแม่หมดค่ะ ก็คือก็ให้
ฉันลื้อบ้านหลังเก่าน่ะออกค่ะลื้อออกแล้วเอาบอกแม่
เดี๋ยวจะยกให้อยู่ใหม่ประมาณนี้ค่ะก็ผู้ใหญ่ก็ไป
เคลียร์ให้แล้วบอกว่าบ่ให้ลื้อถอนเหมือนกับญาติพี่น้อง
แต่บ้านเห็นแล้วก็เสียดายนะใช่ไหมถ้าฟังจากคุณแม่เขาก็เหมือนว่าลูกสาวบอกอยากจะให้ทุบหลังนี้
ซะที่ตรงที่ดินที่มีปัญหากันอะไรกันอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับวันนี้เราก็เลยไปดูบ้าน
หลังเกิดเหตุนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวฮะเพิ่งยังใหม่อยู่เลยฮะ
สร้างได้สองปีนะครับก็เนี่ยมีร่องรอยพังเสียหายเนี่ย
ต่างนานาเนี่ยนะครับ ได้เจอกับ คุณทัศนีวัน ชื่อเล่นชื่อ
เปียวนะชื่อทัศนีวันเป็นลูกสาวนั่นแหละที่แม่เขาบอกนะนี่ฮะ
บอกว่าสาเหตุหลักเนี่ยก็เนื่องจากน้องชายต่างบีดาของเธอเนี่ย
เลยบานปลายอย่างที่เห็น ตัวเธอเนี่ยไม่ได้คิดอะไรหรอกนะเธอ
ก็แค่อยากให้แม่เนี่ยโอนบ้านเป็นชื่อของเธอนะบ้านกับที่ดินที่
มันอยู่ด้วยกันเนี่ย ส่วนตัวแม่ก็อยากอยู่ก็อยู่ไปก็อยู่ได้
ตลอดไปขอแค่ให้โอนให้เท่านั้นเองส่วนตัวเธอเนี่ยยังไง
ต้องกลับไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศสามีอยู่ต่างประเทศยืนยัน
ว่ายังไงเนี่ยแม่ก็ดูแลนะรักแม่เหมือนเดิมที่ต้องการให้โอน
เนื่องจากเกรงว่าถ้าบ้านกับที่ดินมันยังเป็นชื่อแม่
อยู่แล้วเธอไปอยู่ต่างประเทศ เดี๋ยวแม่จะโดนคนอื่นหลอก อืม ค่ะ
แล้วจะเอาที่กับเอาบ้านไป
พอกลับมาแล้วจะมาแบ่งกันให้ให้เขาเรียกอะไรนะพวกที่วัดที่
ดินเนาะมาแบ่งมาอะไรให้สรุปว่าคนเป็นแม่ไม่ยอมแบ่ง
แล้วโกงเอาไปทั้งหมดจะเป็นของเจ้าของหมดเลยรวมทั้งบ้าน
รวมทั้งอะไร และที่นี่เรื่องบ้านที่ฉันลื้อฉันสั่งบ้านให้
อยู่ดีกินดีไม่ใช่ให้เอาผู้ชายมานอนมาอะไรฉันเคยบอก
เรื่องผู้ชายเอาคนไหนมาก็เลี้ยงบ่ได้เอาเขามา
มากินฉันคนเป็นลูกฉันไม่ต้องการเอาภาระอะไรมาแบก ฉัน
ขอแบ่งแค่ตรงเนี้ยแบ่งเอาแค่ของฉันไว้ให้ลูกสาวฉันแต่
คนเป็นแม่ไม่ยอมแบ่ง คุณไม่ยอมแบ่งโอเค ฉันก็บ่เอา
ฉันยกที่ทั้งหมดให้คนเป็นแม่ แล้วฉันขอเอาแค่บ้านไปสร้าง
ที่คุ้มกระลาหัวแค่นั้นแหละไม่ได้ขออะไรมากมาย นี่ฮะ
แม่แต่บ้านมันอยู่กับที่อะสิ คือโอนชื่อบ้านแล้ว ค่ะ
ชวนคุณแม่กับคุณลูกมานั่งเปิดใจคุยกันหน่อย
นี่ฮะที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
หาทางออกร่วมกันหน่อยไหนได้เจอกันแล้ว
นี่ฮะแม่นี่อยู่ซ้ายมือลูกสาวขวามือนะครับ
คุยกันอยู่สักสามสิบนาทีทีแรกก็ยังนั่งห่างกันหน่อย
นี่คุยไปคุยมาเอ้ายังไงก็แม่ลูกกันมีหลานตัวเล็กด้วยกอดกันดีกว่า
นี่นะครับผู้ใหญ่บ้านกับญาติญาติเขาก็มาช่วยกันด้วยนะ
เอาอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับได้ข้อสรุปก็คือเดี๋ยวแม่เนี่ย
จะโอนทั้งที่แล้วก็บ้านด้วยที่ดินกับบ้านด้วยโอนให้เป็นชื่อลูกสาวเลย
ลูกสาวคนโตนี่ลูกสาวก็พอใจบอกถ้าอย่างนั้นก็สบายใจ
ให้แม่อยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อไปได้ เสร็จแล้วก็ขอโทษแม่นะ
กราบขอโทษแม่กอดกันร้องไห้นะมีหลานสาวเนี่ยลูกสาวของคุณทัศนีวันเนี่ย
ก็กอดยายด้วยกอดแม่ด้วยตรงนั้นนะครับ
บัดแต่ยี่ให้เอ่ยเปล่ากูรักมึงเด้อกู
ช่างก็เนอะกับว่าอยากเอ่ยจะอะไรก็เก็บไว้ในใจก็รักเมิดห่วงเมิดที่ยอดที่ดีกับลูก ดีกันแล้วก็ดีเนาะ เอาโหสิกรรมกันเนาะ รักลูกเหมือนเดิมนะลูกครับ
นี่ปาดน้ำตากันเลย
ข้าวของเครื่องใช้เดี๋ยวก็ซ่อมใหม่ได้ นะคะ
จิตใจตรงนี้แหละดูแลกันให้ดีนะครับ
โอ้โหค่ะแม่บางทีเรื่องราวมันนิดเดียวนะ
ใช่แต่มันแบบเรื่องของความรู้สึกด้วยคนเป็นแม่เป็นลูก